เมื่อวานนี้นะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร
ก็คือโรงเรียนบ้านน้ำดิบค่ะ
เด็กสองคนถูกไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่มันไหลมานะคะ
แล้วก็มาเข้าที่บริเวณประตูเหล็ก

เด็กไปจับแล้วทำให้ไฟฟ้าช็อตเด็กสองคน

ตอนนี้ส่วนอีกหนึ่งคนยังอยู่ในความดูแลของแพทย์

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วย

อยู่ยอดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำดิบ
รีบเข้าไปตรวจสอบบริเวณประตูเหล็กหน้าห้องเวทีการแสดงนะคะ

ทำให้นักเรียนหญิงสองคนได้รับบาดเจ็บก่อน
ในช่วงนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือเมื่อวานนี้

ครูชำนาญการเล่าว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นเวลาใกล้เลิกเรียนแล้ว
แต่ว่าฝนตกฟ้าร้อง
ครูก็เลยสั่งให้เด็กไปอยู่บนอาคารเรียนชั้นสอง

แต่คาดว่าด้วยความที่เด็กอยากจะกลับบ้านมันเย็นแล้ว
ก็เลยลงมาหยิบกระเป๋านักเรียนซึ่งอยู่ด้านล่าง
หลังจากนั้นเกิดถูกไฟฟ้าช็อต
ในขณะที่เดินผ่านห้องเวทีการแสดง
ก็คือห้องเวทีการแสดงจะมีลักษณะประตูเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
โดยเด็กที่บาดเจ็บทั้งคู่มีสองคนค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันปสามหนึ่งคนปห้าหนึ่งคน
หลังจากเกิดเหตุครูและผู้ปกครองที่เห็นเหตุการณ์

โดยอาการของคนน้องขณะนั้น

ส่วนคนที่อยู่ป๕รู้สึกตัวดีนะคะ
ฟังเสียงครูชำนาญการหน่อยค่ะ

ครับ เสร็จแล้วมันก็มีช่วงที่ว่าจะเลิกเรียน

แต่เด็กอะด้วยความที่อยากกลับบ้านนะครับ กลับมาเอา
ร่างมันพ้นจากประตูส่วนนี้ออกมา อ๋อตอนนั้นเขาติดอยู่
ประตูเลยฮะ ขาน่ะรองเท้าติดอยู่เลยครับ มันเหมือนมันเหมือนลื่นดึงกระตุกลื่นนะครับ
นายวัญชัยเกิดมีโพธิเป็นรองผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรหนึ่งนะคะ
เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยในวันนี้ค่ะก็เปิดเผย
บอกว่าทางโรงเรียนส่งครูไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว
ดำเนินการเรื่องสิทธิ์การประกันขอใช้ความช่วยเหลือทุกด้าน
ส่วนเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ก็จะทำการประสานกับการไฟฟ้าเข้าตรวจสอบแก้ไขใหม่ทั้งระบบ
เพื่อความปลอดภัยกับนักเรียนคนอื่นด้วย
ตอนนี้เองค่ะพ่อของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
เปิดเผยว่าหกนาฬิกาที่ผ่านมา
พ่อแจ้งไปยังครอบครัวว่าเด็กความดันชีพจรลดลง
พยายามปั๊มหัวใจสามครั้งแต่ไม่เป็นผล
เด็กปสามเสียชีวิตเก้าโมงที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมากค่ะฟังเสียงพ่อของเด็กหน่อยค่ะ

การเรียนอยู่ปห้าตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์

ช่วงนี้ฝนตกนะคะเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรต่าง
ตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยมันจะเกิดไฟช็อตขึ้นได้ง่ายนะคะ